มันถือว่าไม่ไม่เป็นธรรมหรือว่ามันไปทำให้
มันทำให้ทางพลเอกประยุทธ์เขา

มันมีผลกับการเลือกตั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่เหลืออะไรให้เสื่อมเสียแล้วครับ
เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นมาตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ครองอำนาจมา
ก็มีแต่ตกต่ำแล้วก็ถดถอยลงตลอดเวลา
แต่มุมหนึ่งคนที่เขาสนับสนุนแล้วเขายังเชียร์อยู่มีนะ
มีครับอันนี้อันนี้ต้อง แต่อย่าลืมว่า

จากสภาพเศรษฐกิจจากสภาพสังคมจากปัญหาลุมเล้า
ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหนี้สาธารณะหรือหนี้ของประเทศ
แม้แต่ภาวะโควิดที่มีผู้เสียชีวิต
ถึงหลายคนในรัฐบาลจะออกมาบอกว่า
หรือคนที่ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์จะมาบอกว่า
เราติดอันดับโลกนะที่อนามัย ให้เป็นแบบอย่าง

เราทำได้ดีกว่านั้นเราสามารถที่จะเป็นอันดับหนึ่งได้ด้วยซ้ำ
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณเพชรคิดว่าประเทศไทยควรจะฟังความเห็นกันได้
ถูก ต้องครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล วิพากษ์วิจารณ์กันได้

ไม่ว่าจะเป็นใคร ควรจะต้องถูกตำหนิติติง
หรือถูกพูดถึงในด้านที่ต้องการแนะนำ

เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กระโดดลงมาลงในสนามการเมืองแล้ว
คุณอาอาสาเข้ามาให้ประชาชนเลือก

นั่นเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่อยากจะบอกว่า
ถึงแม้เขาไม่ได้เลือกคุณเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า
อันนี้คุณทำไม่ดีนะอันนี้คุณควรจะต้องปรับปรุงนะ

แต่จะทำไม่ทำนั่นก็เป็นสิทธิ์เหมือนกัน
ที่นักการเมืองเป็นคนตัดสินใจ
แต่เมื่อเลือกที่จะไม่ฟังเสียงประชาชนและผลลัพธ์ที่ออกมา
มันไม่ถูกใจคนบางกลุ่มบางก้อน
คุณเองก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาเช่นกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ